ส่วนที่จังหวัดยาลาเนี่ยนะคะยอดผู้ป่วยตอนนี้เนี่ยนะคะ
จากโรคโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้น
เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ ราย

ก็ทำให้แม่ทัพภาคที่สี่จะต้องลงพื้นที่
อันนี้สำคัญจะต้องไปทำความเข้าใจ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำศาสนา
ว่าช่วงนี้อาจจะงดอาจจะเว้น

พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ค่ะ
ไปเข้าพบผู้นำศาสนาในพื้นที่ยาลานะคะ

มาตรการของรัฐเพื่อที่จะฝ่าวิกฤตนี้ไป

ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามพรกรฉุกเฉินนะคะ

ก็คือการจัดการการเดินทาง

ขอให้ประชาชนอดทนประมาณสามสิบสามวัน
อยู่ในอำเภออยู่ในจังหวัดของตัวเอง
ถ้าดีที่สุดอยู่ในบ้านของตัวเองค่ะ

แล้วก็ยืนยันว่าการดำรงชีวิตประจำวัน

ร้านอาหารร้านขายของเปิดขายได้ตามปกติ
แต่ไปในช่วงเวลาที่เหมาะสม
สัปดาห์ไปครั้งประมาณนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการติดต่อ
ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาสั่ง
ปิดศูนย์ดวะแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีคนเดินทางไปร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ค่ะ
ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเฉพาะที่ยาลานะคะ ยี่สิบสี่ รายค่ะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสอีกนะห้าสิบห้าราย
ตอนนี้กักตัวอยู่แล้วก็ยังไม่ทราบผลด้วย
ก็ต้องกักตัวก่อนแล้วค่อยไปตรวจโรคนี้นะคะ
ที่ผ่านมายังพบผู้ติดเชื้อในยาลาส่วนหนึ่ง
เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากการร่วมกิจกรรมชุมนุมทางศาสนาที่ประเทศมาเลเซีย

สังเกตตัวเองก่อนถ้ามีอาการกักตัวค่ะ